ส่วนที่เชียงใหม่นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะ
เป็นชายพิการนะคะขาขาทั้งสองข้าง
วิวแชร์ไปที่ใต้สะพานแล้วก็ใช้ปืนยิงฆ่าตัวตาย
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานนะคะว่าสาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากภาวะเรื่องของโรคซึมเศร้า
แต่ทีนี้ก็คือ ชายพิการคนนี้เป็นคนมีหน้าตาทางสังคมคือเป็นที่รู้จักด้วยนะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุนะคะ
นายชะลันทรนินพันธ์หรือว่าเอกวัยสามสิบแปดปีค่ะหนุ่มพิการที่ขาขาดทั้งสองข้างเนี่ย
เขานั่งแกรปคาร์มาลงที่หัวโค้งทางแยกดอนจันทร์
แล้วก็ปั่นวิวแชร์ข้ามถนนไปที่แยกศรีบัวเงิน ย้อนไปใต้สะพานต่างระดับเชียงขาง
ซึ่งเป็นถนนสมโพธิเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะคะ แล้วก็ตัดสินใจใช้ปืนยิงศีรษะตัวเองจนเสียชีวิต
ซึ่งนายชาลันทรหรือว่าเอกคนนี้เนี่ยหลายคนรู้จักเขาแล้วก็จำเขาได้
จากกิจกรรมนครพิงมินิมาราทอนวิ่งด้วยใจก้าวไปด้วยกัน คือเขาไปวิ่งงานนี้ด้วยนะคะ
แต่ก็คือนั่งวิวแชร์ไปแบบนี้แล้วภาพเนี่ยที่ที่คนรู้จักเขาก็คือภาพนี้แหละค่ะ
เป็นภาพที่เขาวิ่งกับลูกสาวก็สร้างความประทับใจในงานนี้มากก็เลยโด่งดังในโลกออนไลน์หลายคนก็รู้จักเขา
นอกจากกิจกรรมวิ่งแล้วเนี่ยนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่นายเอกชอบทำก็คืออาสาสมัครนักดำน้ำผู้พิการค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมดำน้ำอนุรักษ์ธรรมชาติใต้ท้องทะเล ซึ่งนายเอกคนนี้เนี่ยเป็นนักดำน้ำผู้พิการรายแรกของประเทศไทยด้วย
สำหรับปัญหาด้านครอบครัวเนี่ยนะคะผู้ตายกับภรรยาและครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยก็รักกันดี
เลยยังไม่แน่ใจในในเรื่องของสาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมถึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงอะนะคะ
แต่รู้มาว่าผู้ตายเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาประมาณสักหนึ่งปีกว่าแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนบุคคลใกล้ชิดด้วยว่าจะมีเหตุจูงใจหรือว่าแรงจูงใจอะไรได้อีกหรือเปล่าค่ะ